การลงโทษประหารชีวิตเป็นโทษที่เก่าแก่ที่สุดในสังคมมนุษย์

การประหารชีวิตมีตั้งแต่โบราณโบราณเลย พร้อมกับการเกิดสังคม
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แดน สิบเอ็ด ก็คือแดนที่ใช้ในการประหารชีวิตนักโทษ
จะใช้ก็ต่อเมื่อมีการประหารชีวิตนักโทษจริงๆ
การประหารชีวิตในสถานที่ตรงนี้ก็คือประหารชีวิตด้วยการยิงด้วยปืน
มีผู้ถูกประหารชีวิตที่สถานที่ตรงนี้ทั้งหมด สามร้อยสิบเก้า คน
ทำการประหารชีวิตครั้งแรกที่พศ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
หน้าที่ผมเป็นหน้าที่มือคัตเตอร์มีหน้าที่ตัดศพออกจากหลัก
จริงแล้วไอ้หน้าที่พี่เลี้ยงเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่หลักของใครเลยคนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่อาชีพพี่เลี้ยงไม่ใช่อาชีพเพชรฆาต
หลายคนชอบเข้าใจผิด จริงๆทุกคนคือผู้คุม
สมัยก่อนยิงเป้ารู้ว่าจะมีการประหารแล้วเนี่ย
ผมรู้ปุ๊บผมก็จะไปเตรียมในส่วนของผม
แต่ละคนก็มีการไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน

เจ้าที่ห้องประหารก็เตรียมหลัก

เพชฌฆาตก็เตรียมสวดมนต์ไหว้พระ

เมื่อเสียชีวิตเสร็จแล้วก็นำศพออกนอก
ประตูตรงนี้ครับเป็นประตูนำศพออก
ครับก็ใช้มาเรื่อยเลยจนประมาณ สองพันห้า

ขึ้นหลักประหารพันธนาการ

พนมมือกำดอกไม้ธูปเทียน

ตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำได้เพราะป้องกันเขาดิ้น
เจ้าหน้าที่ก็จะมาวัดเป้าเอามาไว้ตรงที่หัวใจเขา

เจ้าหน้าที่เล็งอาวุธปืนบรรจุลูกกระสุนสิบห้านัด
เขาก็จะลั่นกระสุนประมาณครั้งละเจ็ดแปดนัด
โดยส่วนมากก็จะตายตั้งแต่ชุดแรก

เมื่อสะบัดธงเจ้าที่ก็ทำการลั่นไกประหารชีวิตเขา
ตรงนี้เป็นอาคารประหารชีวิตปัจจุบัน
ก็เนื่องจากรัฐบาลแก้จากเอาไปยิงเสียให้ตาย

ส่วนตรงนี้กฎหมายบอกว่าผู้ทำหน้าที่ฉีดยา

เราจะเห็นว่าสิ่งที่ภายนอกกับกฎหมาย

ตัวนักโทษเองเขาจะเข้ามาประตูนี้
เสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามารอที่ในห้องส้วมตรงนี้
ถัดมาคราวนี้เมื่อคดีมันเด็ดขาดหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัย
ไปนำตัวนักโทษประหารออกจากห้องควบคุม
มาถึงนั่งต่อหน้าคณะกรรมการ
คณะกรรมการก็จะทำการอ่านทูลเกล้าของเขาให้ฟัง
พิมพ์ลายนิ้วมือให้นักโทษเขียนพินัยกรรม
การติดต่อญาตินี้เป็นการอนุเคราะห์จากกฎหมาย

ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามความเชื่อของเขา

ก็เริ่มตั้งแต่การพันธนาการที่ลำตัว
ที่ขา ที่แขน ที่หัวที่หน้าอก

เจ้าหน้าที่ก็จะเอา เครื่องวัดคลื่นหัวใจ

เจ้าหน้าที่ ที่ได้รับหน้าที่

ทำการปักเข็มเข้าไปที่เส้นเลือดใหญ่ที่สุดของเขา

ก็เรียกว่าโซเดียมเพนโททาล
นักโทษเองก็จะหลับลึกไม่รู้ตัวแล้ว
ให้สัญญาณที่สองปล่อยไฟสีเหลืองขึ้นมา
คราวนี้เจ้าหน้าที่ที่ฉีดยาก็จะผลักสวิตช์
จากน้ำเกลือกลายเป็นเพนโคโลเดียมโบรไมด์
ฉีดเข้ามาปุ๊บจะกดการหายใจ
ให้สัญญาณอีกเป็นเข็มที่สามมาไฟแดงขึ้น
เขาก็ฉีดโพแทสเซียมคลอไรด์

ปุ๊บจะสั่งให้กล้ามเนื้อหัวใจหยุดเต้น
ค่อยๆฉีดเข้าไปในกระแสเลือด
จะทำให้นักโทษตายแบบไม่ทรมาน

แพทย์กับประธานก็มาตรวจว่าตายจริงไหม
เสร็จแล้วก็นำตัวเก็บศพ สิบสอง ชั่วโมง
พรุ่งนี้เช้าแพทย์เรือนจำกับประธาน
มาตรวจสอบว่าเป็นศพเดิมไหมตายจริงไหม

คนเดิมลายนิ้วมือเดิมไม่ผิดตัวตายแน่นอน
อาบน้ำเอาศพคืนญาติ

แล้วก็เอาคนไปตายมันก็จะหลอนหลอนตัวเองหน่อย
กลิ่นคาวเลือดกินแล้วก็ติดจมูกอะ
ถามว่าผมเคยบู๊เคยอะไรเคยเคยเขียนข่าวเรื่อยไหม

แต่อันนี้เราเอาเข้าไปตาย
ตั้งแต่ยืนคุยคุยไปเสร็จไปผูก

หรือว่าได้สั่งลายอะไรกับเราเนี่ย

ศาลาเย็นใจเนี่ยนั่งที่ศาลาก่อนข้าวแค่นั้นเอง
หน้าที่พี่เลี้ยงจริงต้องทำให้
โดยแบบสงบที่สุด

อยากคุยอะไรคุยอยากระบายอะไรระบาย

บางคนก็เล่าบางคนก็ไม่เล่า

ประหารในวันต่อต้านยาเสพติดสากล
ปรากฏว่ามีการประกาศทางโทรทัศน์
ในเรือนจำเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ย

ไปถึงเขาก็แต่งหม้อห้อมรอประตูเลย

จากที่เราคิดว่าเขาจะมีการต่อต้านไหม

เขาก็พร้อมยันนาทีสุดท้าย
มันก็มีทั้งที่ทำใจได้

หิ้วมาเพราะขาไม่มีแรงอ่อน

อยากได้เจอหน้าลูกเมียครั้งสุดท้ายอย่างนี้

คืออันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าคำสั่งมา

คือเราให้กำลังใจเขาตลอดอะ

ทีนี้ก็เดินคุยกันไปธรรมดาเลย
จนไปถึงหน้าโรงครัว

เนี่ย ขอให้พี่ สงบ

แล้วก็ถึงเวลาก็ตั้งเป้าแล้วก็ยิง

ก็โดนเจ้าที่จัดหนัก

แล้วมาถึงวันประหารเนี่ย

เขา ไม่น่าไปโกหกแม่เลย

ก็ปงนะความตายเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว

ป่วยตายอะไรประจำอยู่แล้ว

เราก็มีหน้าที่ปรับปรุงพฤติกรรมเขา
เขากลับออกไปเป็นคนดีของสังคม

เป็นผู้จัดการบริษัทจากนักโทษประหารนะ

ใน สี่สิบเอ็ด คนรวมครั้งสุดท้ายเนี่ย
ได้เห็นสัจธรรมกฎแห่งกรรมมีจริง

เพียงแต่ว่าจะกรรมนั้นจะตอบสนองหนักแค่ไหน
แต่สุดท้ายก็คือได้ใช้กรรมทุกคน